ใครสปอนเซอร์ใจดีให้พี่มินได้

การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาจะพาซงจุงกิมาที่นี่แหละ
แล้วก็เป็นความร่วมมือกันของทั้งสองประเทศด้วย
ทั้งไทยแล้วก็เกาหลีใต้ค่ะ ส่งเสริมกันเต็มที่เลย
โดยนายยุทธศักดิ์สุพศรนะคะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย
บอกว่าจะโปรโมทการท่องเที่ยวไทย
ด้วยการเชิญทรงจุงกินักแสดงชาวเกาหลีใต้
จากซีรีส์ที่ทำเรตติ้งสูงเกือบ
ประเทศไทยสาวไทยบ้าคลั่งกันอยู่นะขณะนี้นะคะ
ก็จะเชิญเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันกับทททค่ะ
ซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการลงนามความร่วมมือ
ระหว่างการท่องเที่ยวเกาหลีแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศ
สมคิตจตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
ได้ไปทำข้อตกลงความร่วมมือกับรัฐบาลเกาหลีใต้เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ
เท่าที่ผมทราบตอนนี้นะครับเขาจะมาประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ
ก็กำลังคุยกันในรายละเอียดอยู่ว่าจะมีการดำเนินกิจกรรมอะไร

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขามาก็ต้องเพื่อประโยชน์การท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นหลักนะครับ
คงไม่ใช่ว่าขายเรื่องของดาราเกาหลีเท่านั้น
ถือโอกาสนี้เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะพอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่
อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนเกาหลีจะติดตามต่อไปในอนาคตนะครับ
อย่างเช่นไปที่สมุยที่ขนอมรวมถึงเดินทางไปทางภาคเหนือ
มาโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วเนี่ย
ทททค่ะยังสนับสนุนให้อุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้
เข้ามาใช้พื้นที่ในประเทศไทยในการถ่ายทำซีรีส์แล้วก็ภาพยนตร์ด้วย
หลายเรื่องนะมาไทยตอน Full House ก็มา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

เรื่องคือจริงๆ ถ้าแบบภาพยนตร์เมืองนอกมาถ่ายที่ไทยเนี่ยจะเห็นมุมต่างๆ ที่มันแบบ